พ่อค้าร้านลาบครับกำลังทำซกเล็กลูกค้าเขามาสั่ง
ลูกค้าเนี่ยเพิ่งกลับมาที่บ้านก็บอกว่าเอาลุงลุงทำซกเล็กให้หน่อยยืนทำซกเล็ก
ปรากฏว่ามีคนร้ายมาซุ่มยิงจากฝั่งตรงข้ามห่างกับร้านเนี่ยไม่กี่สิบเมตรฮะ
ล้มลงไปแล้วเลือดนองพื้นเลยถังแก๊สล้ม
คนแถวนั้นตกใจนึกว่าลุงเขาเป็นลมนึกว่าแก๊สระเบิดด้วย
เพราะมัน มีเสียงดังปั้งขึ้นมาก่อนหน้านั้น ค่ะ
วิ่งไปบอกเมียผู้ตายมาเห็นตอนแรกก็ตกใจ
เกิดอะไรขึ้นเป็นลมวูบหรือเปล่าเนี่ย
สุดท้ายที่ไหนได้โดนยิงครับเข้าที่บริเวณขมับด้วยฮะ
โมงเช้าที่ผ่านมาพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับตำรวจสภสว่างอารมณ์ที่อุทัยธานี
ไปที่ร้านลาบนี่คือร้านลาบลุงนนครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์
ปรากฏว่านายอานนท์อายุห้าสิบปีเจ้าของร้าน
ถูกคนร้ายลอบยิงครับด้วยปืนลูกซองยาว
เข้าที่ขมับขวาทะลุขมับซ้ายเสียชีวิต
แล้วปรากฏว่าตู้กระจกที่เอาไว้ใส่พวกแบบเนื้อเอยผัก
เวลาเขาหยิบมาทำกับแก้มทำกับข้าวเนี่ยนะฮะ

แล้วดูสิครับตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยคราบเลือดยังอยู่เลยนะฮะ
แล้วยังมีซกเล็กที่ผู้ตายกำลังทำให้กับลูกค้า
ยังคาอยู่ที่เขียงอยู่ที่จานอยู่เลย
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าบริเวณต้นมะยมครับ
มีกระสุนลูกซองเบอร์เก้าฝังอยู่ที่ต้น
ชี้ให้ดูตรงนี้เห็นไหมฮะคุณขวัญคุณผู้ชม

จากการตรวจสอบเชื่อว่าคนร้ายซุ่มยิงบริเวณต้นกล้วย
ซึ่งอยู่ห่างจากร้านประมาณแค่สิบเมตรนะครับ
คือบริเวณตรงข้ามร้านจะมีกอกล้วย นี่เห็นไหม นี่ๆอา
และเนี่ยนะฮะขยับไปด้านซ้ายนั่นน่ะก็จะเป็นร้านของลุงนนท์เขา
เมียผู้ตายบอกว่าอยู่กินกับผัวมาห้าปีเสร็จแล้ว
ทำอาชีพค้าขายตามตลาดนัดเปิดร้านขายลาบในหมู่บ้าน
แล้วคือลุงนนท์เนี่ยเขาอยู่ในร้านตามลำพัง
ส่วนเธออยู่ที่ครัวในบ้านอีกหลัง
ลูกค้าเป็นพลทหารกลับมาที่บ้านก็เลยไปสั่งซื้อซกเล็ก
ผู้ตายก็ลุกไปกำลังทำซกเล็กให้
ลูกค้านั่งจิ้มโทรศัพท์กดโทรศัพท์คือก้มหน้าไงครับ ค่ะ
ไม่ทันได้เงยหน้าเลยไม่เห็นว่าหน้าตาคนร้ายเป็นใคร
จังหวะนั้นได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งนัดแล้วลุงนนท์ล้มเลย
ลาบซกเล็กล่วงกระจายเธอเองได้ยินเสียง
นึกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดด้วยเมียผู้ตายเล่านะครับ
ส่วนลูกค้าเองเนี่ยเห็นว่าลุงนนท์นอนฟุบอยู่ปั๊บก็เลยวิ่งไปตาม
วิ่งไปตามป้าบอกป้าป้าลุงนนท์เป็นอะไรก็ไม่รู้
หลังจากนั้นครับ หลายคนก็ตกใจอ้าวนี่โดนยิงนี่นา
ตอนแรกนึกว่าแก๊สระเบิดนึกว่าหม้อแปลงระเบิดที่ไหนได้
ไม่ใช่ครับพอรู้ว่าโดนยิงแน่ก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
จะพาตัวส่งโรงพยาบาล ลุงเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
ถามว่าลุงนนท์มีปมขัดแย้งอะไรบ้าง ค่ะ
เมียลุงนนท์บอกว่าป้าก็ไม่รู้จริงนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือลุงเขาแค่ชอบเปิดร้องเพลงคาราโอเกะ
เสียงดังแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้เคยมีเรื่องมีราวกับใครนะ
อาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านก็เล็กน้อย
เรื่องอะไรป้า เรื่องที่ว่าไก่เนี่ยเข้ามาจิกพวกข้าวของต่าง ค่ะ
ภายในร้านภายในบ้านเรื่องแค่นั้น

เสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังเรียกพยานแวดล้อมแล้วก็ชาวบ้าน

น่าจะรู้สาเหตุแล้วก็จะรู้ตัวคนร้าย

ร่วงหล่นอยู่บนพื้นตรงจุดนี้เนี่ย

เนี่ยเอารอติดตามความคืบหน้าครับ